ตำรวจนะครับจับคนร้ายที่ฆ่าปาดคอแล้วเผา
ผู้หญิงเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าบางบัวทองได้แล้วนะครับ
ผมก็รอคดีนี้อยู่ว่าใครจะเป็นคนฆ่าเธอ

หลานของสามีที่เคยทำงานอยู่ที่ร้านนี่แหละครับคุณผู้ชม
ที่เคยถูกไล่ออกไปจากการขโมยของนี่แหละ
คนนี้แหละครับเป็นคนลงมือครับ
ตำรวจทีมคลี่คลายคดีภาคหนึ่ง
แล้วก็สพบังบัวทองนะครับเข้าจับกลุ่มนาย
พงพัฒน์จันทรเสนาหรือว่าแจ็คอายุสามสิบห้าปี
ได้ที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากก่อเหตุฆ่าปาดคอแล้วก็เผาอำพลางนางสาวนา
ตันติวนิชอายุห้าสิบสองปีเหตุเกิดเมื่อเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
จับได้นะครับพร้อมกับรถจักรยานยนต์สีแดง
ที่ใช้หลบหนีแล้วก็สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่สพบางบัวทองครับ
นายพงพัฒน์เนี่ยรับสารภาพว่าเขานี่แหละฆ่า
วันเกิดเหตุตั้งใจจะมาขโมยของในร้านแต่ผู้ตายตื่นมาเจอไง
แล้วบอกว่าจะโทรศัพท์บอกสามีนะ
ก็เลยเอาผ้าอุดปากผู้ตายไม่ให้ร้องครับ
แล้วก็ใช้สายไฟเนี่ยมัดมือมัดเท้าจากนั้นก็ใช้มีดปาดคอ
จุดเทียนเผาให้เกิดไฟไหม้ในร้านขายของเก่านะครับ
เพื่อจะอำพลางศพแล้วก็เอาสร้อยคอทองคำข้อมือสร้อยข้อมือทองคำนะครับ
ของผู้ตายไปด้วยไปขายที่ร้านทองนะครับ
ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีจนถูกตามจับได้เนี่ยนะครับ
นักข่าวนะฮะก็พยายามถามนายพงพัฒน์เนี่ย
ถามว่ายังไงจะตอบว่ายังไงไปดูครับ

มีอะไรอยากจะพูดไหมคะทำไมต้องทำรุนแรงถึงขนาดนี้คะ

รู้สึกผิดไหมตอนนี้ เสียใจ

จนทราบว่านายพงพัฒน์เป็นหลานของนายสุโธ

เคยทำงานที่ร้านแต่ถูกไล่ออกเนื่องจากขโมยของ

ขี่ออกจากร้านของผู้ตายช่วงตีห้าของวันเกิดเหตุ
กระทั่งไปพบว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์นะครับ
ให้นายพงพัฒน์ยืมรถไป
โดยไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายจะเอาไปก่อเหตุครับ
ขณะที่นายสุโธสามีของผู้ตายเล่าทั้งน้ำตา
บอกเมียให้โอกาสหลานมาตลอด
ทั้งที่เคยไล่ออกจากงานแต่ก็ยังให้อยู่พักอาศัย
ไม่คิดว่าจะทำได้ลงคอครับ
ทั้งที่เราก็เลี้ยงดูเขามาอย่างดีใช่ไหม ใช่ มันเคยแฟนผมเนี่ย ดีกับมันจะตาย มันยังทำได้ลงโอ้โหถ้าแบบว่าขโมยของแล้วหนีไปก็ไม่มีใครนั่นมีติดใจความเท่าไหร่เลยเออแม่งนี่คือ ฆ่าอะไรอย่างที่ไล่มันออก
มันขโมยนี่แหละแต่แฟนผมใจดีก็เลยบอกว่าไล่มันออกมันไปหาที่ไหน
ไปทำงานที่ไหนก็เลยแบบว่าให้พักอยู่ร้านนอก

ให้ไปทำที่อื่นแต่ให้พักเฉย

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวในแจ็ค
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จแล้วนะครับ
ตำรวจก็นำตัวในแจ๊คนะครับไปเพื่อสอบปากคำต่อ
ปรากฏว่ากลุ่มญาติกับคนรู้จักกับผู้ตายดักรอสิครับ

แม่ขณะที่ตำรวจนำตัวออกมานะครับ
กลุ่มที่รออยู่ด้านนอกก็ตะโกนด่าสาบแช่ง

รีบนำตัวในแจ๊คขึ้นรถตู้ออกไป
น้องสาวของผู้ตายตะโกนด่านะครับ
ว่ายังไงดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยดีกว่า
อย่างนี้อย่าให้มันได้ผุดได้เกิด
สงสารมากเลยคนให้กำเนิดมาเนี่ย
อย่างเงี้ยเร็ว
ก็คดีนี้ก็ไม่เหนือความคาดหมายนะครับ
ว่าผู้ก่อเหตุก็เป็นคนใกล้ชิดจริงแหละครับ